คือเขาจะมีแคมป์คนงานก่อสร้างสองแคมป์ ครับ

แล้วเขาก็ต้องใช้น้ำใช้ไฟร่วมกัน
มันก็เลยกลายเป็นว่าสองแคมป์นี้มีปัญหากันบ่อย

กำลังกั้นเขต ทะเลาะกัน ครับ อ่า
กลายเป็นว่ามีคนงานผู้ชายคนนึงอะค่ะโดนรุมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
ครับโดนรุมต่อหน้าต่อตาลูกเมียตายนะคะตาย
แค่เจ็บนะคะเพราะที่มารุมเขาเนี่ยมีทั้งมีดมีทั้งไม้
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะโอ้และกี่คนเนี่ยไปรุมเขาเนี่ย
นี่เขาก็พยายามเอาบันไดมามาป้องกันตัวนะฮะ เขาตายนะคะ
เสียชีวิตนะคะ โอ้แต่บันไดมันหนักเนี่ยเห็นอย่างเงี้บันไดมันหนัก
คือต้านไม่ไหวต้านไม่ไหวแล้วร่วงล้มไปเนี่ย
พอเขาร่วงไปแล้วไปรุมเขาอีกนี่ค่ะ โอ้นี่กี่คนต่อกี่คนเนี่ย
ถูกแทงไปค่ะ ที่ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผล ครับ
ที่หลังอีกสองแผล แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าลูกเมียเลย
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสันติเกิดแดงค่ะครับเขาเสียชีวิตเลยนะคะ
อายุสี่สิบสามเนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มยี่สิบสาม โอ้น่าสงสารมาก
พฤศจิกายนที่ผ่านมาในแคมป์คนงานก่อสร้างพื้นที่หมู่ห้า
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนทบุรี ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพบางแม่นางควบคุมตัวหนึ่งในผู้ก่อเหตุค่ะ ครับ
ในอ่อนสิงแก้ว อายุสามสิบเอ็ดปีเขาชื่อเล่นว่าสุกนะ
เป็นคนงานก่อสร้างเป็นคนไทยนี่แหละค่ะคนนี้เป็นคนที่เอามีดแทงนายสันตินะคะ
ก็พาไปชี้จุดว่าไหนทิ้งมีดเอาไว้ตรงไหนเขาบอกทิ้งมีดเอาไว้ที่เบาะน้ำ
ครับ เจ้าหน้าที่งมเป็นชั่วโมงไม่เจอ จนชาวบ้านไปเจอว่ามีดไม่ได้อยู่ในน้ำนี่ อืม
มีดอยู่นู่นใต้ต้นมะม่วง ผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าอ๋อใช่
มีดเล่มนี้แหละเป็นมีดที่ใช้ก่อเหตุ

ครับ ชื่อสุข ครับ แล้วยังบอกไอ้เหวี่ยงลงน้ำ
วี่ยงอยู่นี่ ก็ผม เอ็งดึงออกมาแล้วไงนะ ก็ผมก็ดึงออกมา
แล้วไง แล้วผมก็จับไว้ จับไว้ ครับ แล้วก็แทง แล้วก็กรีดครับ กรีด
อย่างนี้ กรีดออกข้าง ออกกรีดออกข้างกี่กี่ที สองทีครับ สองที ครับ
โดนตรงไหน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ใส่ไปก่อนแล้ว ครับ ทีนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ก่อเหตุรวมแล้วห้าคนนะคะครับ
ไล่เรียงชื่อกันก่อนค่ะว่าใครเป็นใครบ้าง
คนที่ถูกจับได้แล้วคือในอ่อนนะชื่อเล่นชื่อว่าสุกนะคะ
แล้วก็จะมีในสมแสงคำยอดค่ะ ในกองแก้วปู่สวย
สองคนนี้เป็นคนไทยส่วนอีกสองคนเป็นคนงานชาวเมียนมาค่ะ
นายไซทานอ่อมและนายไซปานซาน
รวมแล้วห้าคนค่ะที่ไปรุมเขาคนเดียวอะ
เห็นไหมนี่ผู้หญิงญาติเขานี่เขาก็เดินหลบเข้าบ้านไปก่อน
เขาไม่รู้จะช่วยยังไง สุดท้ายเนี่ยสู้ไม่ไหวฮะ นะคะ
ไม่ไหวดันไม่ไหวเนี่ยเอาอะไรดันพยายามจะถอยก็
บันไดอย่างนี้หนักคุณเขียนมาสอนคือไม่สามารถป้องกันตัวได้หรอก
มันอาจจะดูเหมือนใหญ่เหมือนสูงจริงแต่ว่าเราถือแป๊บเดียวมันก็
เขาเลยร่วงล้มไปเลยไงพอล้มปุ๊บเท่านั้นแหละอืม โอ้โห
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะ บ้านของผู้เสียชีวิตเปิดเป็นร้านขายของชำ ครับ
อยู่ที่ปากทางเข้าแคมป์คนงานค่ะเราได้เจอกับภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางธนาภาอารี เธอเปิดใจทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกครอบครัวตกใจและทำใจไม่ได้ ไปรับศพสามีที่นิติเวช
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติภรรยาบอกว่าเหตุการณ์มันอุกอาจมากนะ
ตอนที่ผู้ก่อเหตุทั้งห้าคนไปรุมทำร้ายสามีเธอเนี่ยครับ
เธอก็เห็นนะลูกเธอก็เห็นเป็นภาพติดตาลูกไปตลอดชีวิตเลยนะคะ
เห็นพ่อถูกทำร้ายร่างกายจนตายอยู่ตรงนั้นนะคะตัวภรรยาบอกว่า
เรื่องนี้มีปมเหตุมาจากสามีเธอครับ
ปักเขตกั้นแนวพื้นที่ที่หน้าบ้านเพราะว่าเจ้าของที่ดินให้เช่า
พื้นที่สร้างแคมป์คนงานเนี่ยบอกว่าทำเขตกั้นพื้นที่ไปเลยดีกว่า
อ่ามันจะได้ชัดเจนว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ของใครอะไรยังไงครับ
คือเดิมพื้นที่ตรงนี้เป็นทางเดินเข้าออกของแคมป์คนงานของเขานะคะ
แคมป์คนงานของผู้ก่อเหตุก็ดันมาใช้เส้นทางนี้มาใช้เส้นทางร่วมกัน
มันก็เลยมีปัญหากันบ้างเพราะว่าทางกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาชอบดื่มเหล้ากัน
พอดื่มเหล้ากันทีไรเมาแล้วก็ไม่พอใจพูดจาหาเรื่องท้าทายตลอด
จนสุดท้ายเนี่ยกั้นเขตแล้วเนี่ยพยายามจะกั้นเขตแล้ว
ก็มาเกิดเหตุไม่คาดคิดอย่างที่เห็นในคลิปซะก่อน
ก็มีเรื่องค้างเก่าอยู่นิดหน่อยเรื่องน้ำเรื่องไฟเรื่องหม้อไฟค่ะ
อืม ทำไมถึงมีปัญหา
เพราะว่าเขามาต่อไฟจากมิเตอร์ที่บ้านเราทำให้เกิดมีส่วนต่างค่าไฟขึ้นมา
เขาก็อาจจะคิดว่ามีค่าไฟส่วนต่างเยอะทำ
ทำให้เขามาตรวจสอบว่าบ้านเราเนี่ยมีการโกงค่าไฟไหม
ก็เสียงดังรถเสียงดังอะไรอย่างนี้เราเปิดเพลง

ก็มีการเขม่นกันนิดหน่อย
มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมด
จนวันนั้นค่ะก็กั้นเขต ทำให้เขาออกลำบากนิดนึง

เขากินเหล้ากินเบียร์กันพอได้ที่ก็เลย
เกิดอาการมาขับรถวนในหน้าบ้านในเขตของเราเอง
ท้าทายว่ามือต่อยกันตัวต่อตัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแฟนก็เลยโอเค
แต่ที่ไหนได้เขาลุมมานี่มีมีดมีอะไรด้วย
ต่อหน้าเด็กแล้วก็ต่อหน้าเรา ทำให้ภาพติดตาเด็กไป
ทีนี้ค่ะเจ้าของที่ดินที่ให้ผู้รับเหมาทั้งสองแคมป์
เช่าเป็นพื้นที่อาศัยก็ให้ข้อมูลว่านอกจากจะมีปัญหากัน
เรื่องที่กั้นแนวเขตเชื่อว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องอื่นด้วยนะคะ
ทั้งเรื่องของการใช้น้ำใช้ไฟในพื้นที่ร่วมกัน
ตอนนี้ก็แก้ปัญหาด้วยวิธีการแบ่งมิเตอร์ไฟเป็นสองมิเตอร์เลย
ส่วนน้ำประปากำลังแก้ไขปัญหากันอยู่ซึ่งก็กังวลนะคะ
ที่ผู้เช่ามาทะเลาะกันจนเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้แต่ก็อาจจะเป็นเพราะเมาด้วยอะไรด้วย
ก็ตอนเกิดเหตุพยายามจะห้ามค่ะครับแต่ห้ามไม่ทัน
ก็เข้าไปห้ามห้ามปามบอกว่าไอ้พื้นเรามาอยู่เนี่ยอยู่ร่วมกันส่วนรวม
มันจะมาทะเลาะอะไรแต่อะไรเห็นหน้ากันทุกวันจะมามีเรื่องเรื่องอะไรก็ไม่ดีหรอก
ค่ะ ทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีใครผิดมีใครถูก อืม
มากน้อยกับการหลอกมันก็พอกันแหละ
เขาฟังไหมตอนนั้น ไม่ฟังอีกฝ่ายนึงก็โมโหอีกฝ่ายนึงก็
กินเหล้ามาก็ต่างคนต่างอารมณ์ร้อนนั่นแหละ
ผมว่าหลักก็คือในเรื่องการซื้อสินค้าจากร้านของของฝ่ายทางโจทย์นั่นแหละ
ตอนนี้เขาก็เลยไม่พอใจเขาไปซื้อร้านข้างนอก
เรื่องน้ำเรื่องไฟทางนี้เขาบอกว่าถ้าส่วนต่าง
มันเกินนอกเหนือจากอะไร มิเตอร์ ทางฝ่ายนี้เขาจะไม่รับผิดชอบ
เขาบอกให้ทางนู้นที่มาขอใช้ร่วมทีหลังเนี่ย
เป็นผู้จ่ายเอง ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วนทุกฝ่าย
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนเช่าในแคมป์คนงานที่อยู่ติดกับแคมป์ของผู้เสียชีวิต
ก็คือทางฝั่งของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ คนนี้เขาบอกว่าสามีเขาเป็นเพื่อนกับกลุ่มที่ก่อเหตุ
แต่สามีเธอเนี่ยไม่ได้ไปร่วมทำร้ายนะแต่ก็เดี๋ยวให้ข้อมูลแบบนี้
คนงานของเธอมาเช่าพื้นที่หลังแคมป์ของผู้เสียชีวิตได้ไม่นานก็ยอมรับว่ามีปัญหาจริงนั่นแหละ
เรื่องของการใช้น้ำใช้ไฟร่วมกัน แต่เจ้าของที่ดินเขากำลังจะแก้ปัญหาให้ ครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุก็นั่งดื่มเบียร์สังสรรค์กันอยู่ในแคมป์ของตัวเอง
แล้วก็ได้ยินเสียงเร่งเครื่องรถยนต์รถกระบะค่ะเป็นรถของผู้เสียชีวิต
เหมือนกับเร่งเครื่องหลายครั้งแล้วเสียงดังในสมหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็อาสาเพื่อนว่าเดี๋ยวไปถามให้ สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
ทำให้คนอื่นในกลุ่มก็วิ่งกรูกันเข้าไปทำร้ายผู้เสียชีวิต
ยืนยันว่ามูลเหตุมันไม่ใช่เรื่องของการไปทำที่กั้นแนวเขตแดน
เพราะเรื่องที่กั้นอะไรเนี่ยสองฝ่ายเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
บอกว่าปัญหามันนี่แหละน่าจะเป็นเรื่องที่ผู้ตายเขาเร่งเครื่องยนต์จากรถกระบะเสียงดังอะ
พอไปเตือนแล้วทะเลาะกันเรื่องมันเลยบานปลายหรือเปล่า ครับ
เธอบอกว่าเธอกับแฟนของคนในกลุ่มก่อเหตุก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
จริงแล้วทางฝั่งของผู้เสียชีวิตเขาก็มีมีดนะแล้วเขาก็มีปืนด้วยนะอันนี้ข้อมูลจากอีกมุมนึงนะคะ
พอตอนเย็นมาปุ๊บเขาเลิกงานกลับมาไอ้รถโตโยต้าตอนเดียว
เขาก็ขับรถแบบเหยียบเหยียบคันเร่งอะบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นแล้วก็บีบแต่ตินตินไอ้พวกนั้นเขาก็นั่งกินกันอยู่ตรงนี้

เขาก็คล่องใจว่าเบิ้ลทำไมบีบแต่ทำไม
คนที่ที่ไปเคลียร์เนี่ยเขาไม่มีอะไรเลยเขาไปตัวเปล่า

แต่ทีนี้พอพอยังไม่ทันได้เคลียร์ปุ๊บฝั่งนู้นฝั่งคนตาย
คนตายเขาบอกมึงมามึงเข้ามา

ทางฝ่ายเพื่อนเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะตาย
เบื้องต้นนะคะผู้ต้องหาทั้งห้าคน
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อนะคะ ครับ